เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลโดย มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง ค่ะ

ก็มีทั้งเพื่อไทยก่อนหน้านั้นจับมือภูมิใจไทย

เมื่อวานอันแปดพรรคแล้ววันนี้
วันนี้อีกหนึ่งวันนี้กลายเป็นเก้าพัก
เสียงอยู่ที่สองร้อยสามสิบแปดเสียงอยู่นะฮะ

ก็คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยพร้อมด้วย
วราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
วันนี้ถึงคิวที่ได้มานั่งโต๊ะร่วมกัน
แถลงข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
หมอโชน่าบอกว่าสถานการณ์ของประเทศวันนี้

วิกฤตเศรษฐกิจปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน
แล้วก็วิกฤตความขัดแย้งของสังคมนะครับ
พักเพื่อไทยและพักชาติไทยพัฒนา
จะจับมือกันขี้คลายปัญหาของประเทศในครั้งนี้
โดยดึงการมีส่วนร่วมของทุกคนทุกกลุ่มทุกพักทุกฝ่าย
ทั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราษดรจากพักการเมืองต่าง
และสมาชิกวุฒิสภาที่พักเพื่อไทยใช้คำว่าแบบนี้

เพื่อทำให้เกิดการเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
นำไปสู่การเร่งแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็ว
เพราะการประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
ในสถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษจำเป็นต้องสลายคั่วการเมือง
ดึงความร่วมมือจากทุกพักทุกฝ่าย
และอยากขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจในพักเพื่อไทยและพักการเมือง
ที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ฟังเสียงหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา
จะจับมือกันคลี่คลายปัญหาของประเทศในครั้งนี้
โดยการมีส่วนร่วมของทุกคนทุกกลุ่ม ทุกพรรคทุกฝ่าย
ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองต่างๆ
และสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
สามารถบริหารประเทศนำไปสู่การเร่งแก้ปัญหา
ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
ขอวิงวอนไปยังพี่น้องประชาชน
ให้มีความมั่นใจในพรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา
และพรรคการเมืองต่างๆที่มาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
ขอแรงใจที่สนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้
ทุกบุคคลทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพักใด
เพื่อขอคะแนนในการพิจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าเราติดล็อกรัฐธรรมนูล
วิกฤตรัฐธรรมนูญที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ย

เราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพักทุกฝ่ายมามีส่วนร่วม

เป็นเจตจำนงเพียงเพื่อไปสอบถาม
ขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูล
เงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทำ
เราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาก้าวไกลมาร่วมรัฐบาล
หลังจากนี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า
ความกังวลของสวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย
เราสามารถที่จะตอบคำถามได้
หมอชนน่านพูดนะฮะก็พูดถึงเรื่องของการที่
จริงทางเพื่อไทยไม่ได้เชิญชวนพักเก้าไกร
ร่วมรัฐบาลเพราะว่าหลายคนจับตาไปถึงเมื่อวานนี้นะ
เมื่อวานนี้คุยอะไรกันบ้างนะครับเพราะแต่ละคนบอกว่า
ยังไม่ขอเปิดเผยขอไปคุยกันในพักก่อนนะครับ

ส่วนเรื่องของการสลายคั่วไปขอเสียงจากก้าวไกลเข้ามาหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอฟังทั้งสองพักนะว่าจะว่ายังไงนะครับ
ที่บอกว่าจะให้ยกมือโหวตแคนดิเดตจากนายกของเพื่อไทยนะคะ
คุณผู้ชมคะได้ฟังเสียงทางฝั่งเพื่อไทย
หมอชนน่านไปแล้วใช่ไหมต้องมาฟังทางฝากฝั่งพักชาติไทยพัฒนาหน่อยค่ะ
เพราะว่าคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ยนะคะ
ก็ขอบคุณทั้งเพื่อไทยที่ให้เกียรติส่งเทียบเชิญ
ถ้าย้อนไปเดือนที่แล้วจำได้ไหมคุยกันตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ
กรกฎาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องแนวทางเกี่ยวกับจุดยืนของพัก
และวันนี้เชิญมาแสดงให้เห็นว่ามีแนวนโยบายในทิศทางเดียวกัน
แล้วก็น่าจะเป็นผลดีกับประเทศชาติด้วย
ทางพักเองยินดีที่จะตอบรับคำเชิญของพักเพื่อไทย
ที่ทำงานในฐานะพักร่วมรัฐบาล
แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของพักเพื่อไทย
ที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ฟังเสียงหัวหน้าพรรคค่ะ การได้รับเทียบเชิญในวันนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงการ
ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้น มีแนวคิด มีแนวนโยบาย มีทัศนคติในหลาย ๆ เรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถทำงานด้วยกันนะครับ น่าจะเป็นผลดีกับประเทศที่สุด ดังนั้นวันนี้เองพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งสารเชิญมาและ
และพอมีแนวนโยบายแนวคิดแนวทัศนคติต่างที่ตรงกันนั้น
เราก็ยินดีครับที่จะตอบรับคำเชื้อเชิญของพรรคเพื่อไทย
ในการเข้าร่วมนะครับในการที่จะทำงานในฐานะเป็นพักร่วมรัฐบาล
และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็เชื่อมั่นอีกเช่นกันครับ
ในศักยภาพของพรรคเพื่อไทยในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็การเดินหน้าของเศรษฐกิจ
และอีกหลายมิติของประเทศไทยไปข้างหน้า
ทางพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ขอขอบคุณครับ
ทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งเทียบเชิญมาในเช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ นะฮะก็ขึ้นเทียบเชิญแล้ว อ่านะฮะ ครับ ค่ะ อืมไปดูตัวเลขหน่อยไหมคุณ อยากไปดูสรุปตัวเลขล่าสุดหน่อยดีกว่าดีกว่าค่ะ ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยในแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ตอนนี้รวบรวมเสียง
จากทั้งหมดกี่พรรคแล้วคือถ้ารวมเพื่อไทยด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นทั้งหมด เก้า พรรคนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ตัวเลขทางการล่าสุดหลังจากที่นี่แหละค่ะมีการรวมกับทางด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาคุณผู้ชมได้เรียงดูนะคะเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะแล้วก็มีชาติไทยพัฒนาสิบที่บวกเข้ามาในวันนี้ ครับ ใช่ครับ
ประชาชาติ เก้า เสียง ชาติพัฒนากล้า สอง เสียง

เสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่และท้องที่ไทยเนี่ยพรรคละหนึ่งเสียง
รวมแล้ว สองร้อยสามสิบแปด เสียง
ฉะนั้นเนี่ยก็ยังขาดอีกประมาณสิบสองเสียง
ถึงจะถึงกึ่งหนึ่งของสภาล่าง
ใช่ฮะจับตามองต่อไปนะฮะ
คือการเทียบเชิญในสองวันนี้ตั้งโต๊ะแถลงในสองวันนี้
ผมว่ายังไม่ร้อนแรงเท่าอนาคต

หลังจากนี้นะฮะเพราะว่าเพื่อไทยต้องรวมเสียงให้ได้กึ่งหนึ่ง
ของสภาคือ สองร้อยห้าสิบ เสียงถูกต้องไหมฮะ
ค่ะก็คือขาดอีกสิบสองเสียงจะถึงสองร้อยห้า
ก็คือสภาล่างแต่ถ้าทั้งหมดเนี่ยทั้งรวมสวด้วยจริงๆ
ถ้าเกิดว่ามันจะต้องให้ได้เลยนายกจริงผ่านเนี่ยต้องสามเจ็ดห้าขึ้นไป
เราเอาเคลียร์ทีละเรื่องคุณเอาเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ให้ได้สองร้อยห้าสิบเนี่ยนะฮะตอนนี้สองสามแปดใช่ไหม
อาจจะไปบวกกับใครลุงหรือเปล่า
ถ้าลุงป้อมเนี่ยจะมีกี่เสียง
เสียงของลุงป้อมค่ะถ้าเกิดว่าไปบวกจากสองสามแปดบวกสี่

เจ็ดแปด หรือจะเป็นของอดีตลุงตู่
สามสิบหกบวกกันก็จะได้สองเจ็ดสี่นะ
หรือจะเอาจากประชาธิปัตย์ซึ่งไม่แน่จะมาทั้งพัก ยี่สิบห้า เสียง
หรือจะมาเป็นกลุ่มแค่ยี่สิบเอ็ดเสียง
ถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์มา ยี่สิบเอ็ด เสียงนะคุณ

แต่ว่าสองห้าเก้ามันเกินกึ่งหนึ่งมาแบบปริ่มเหมือนกันนะ
อันนี้ก็คือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล

แต่ถ้าเรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะโหวตไม่โหวต
ก็เป็นการสลายคั่ว
เพื่อไทยเขาจะมีแนวคิดในการสลายคั่ว
รวมถึงถ้าจะไปเอาสองลุงก็อาจจะได้เสียงสวมาด้วย
ใช่ ค่ะ ตามกันก่อน ต้อง จับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ